ช่วงนี้เนี่ยต้องบอกว่าณเดชน์คูกิมิยะของเราเนี่ยต้องเข้าอกเข้าใจ

คือตอนนี้เนี่ยเจ้าตัวเนี่ยกำลังสร้างบ้านให้กับครอบครัว
ล่าสุดค่ะหนุ่มณเดชน์เนี่ยเดินทางมาร่วมงานเกี่ยวกับบริษัทสร้างบ้าน
ก็ได้อัปเดตเรื่องบ้านที่กำลังสร้างให้กับครอบครัวค่ะ
ว่าตอนนี้เนี่ยคืบไปถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วนะครึ่งทางแล้วนะคะ
ซึ่งที่ผ่านมาเจอปัญหาทุกอย่างที่คนสร้างบ้านน่าจะรู้ดี
งานนี้พอถูกสื่อถามว่ามีประสบการณ์เกี่ยวกับบ้านตัวเอง
แล้วเตรียมจะสร้างเรือนหอต่อเลยไหม

พูดคุยเรื่องนี้กับยาย่าอยู่เหมือนกัน
แล้วก็พร้อมตามใจทุกอย่างด้วย

เดี๋ยวรอบ้านแม่เสร็จแล้วก็ต่อด้วยเรือนหอ โอ้ยก็ไม่แน่

สร้างบ้านก็คงต้องฟังไอเดียเขากับใบย่านะ

ไม่ครับคือเราสังเกตจากพฤติกรรมของเขา

ของ ไอเดีย อย่าง ณเดชน์อยากได้เรือนหอแบบไหนคะ จ

ว้าวสุดท้ายก็แล้วแต่น้องย่า เอาล่ะ
ก็จะได้เห็นเรือนหอในฝันแล้วนะคุณผู้ชมนะ
ส่วนประเด็นเกี่ยวกับอาการบาดเจ็บเส้นข้างเข่า
หลังจากที่ฟื้นออกกำลังกายเกินลิมิต
ทำให้เกิดอาการบาดเจ็บนี่ก็ไม่ต่างจากพี่แอนเลยนะคุณผู้ชม
งานนี้ณเดชน์เนี่ยก็ยอมรับว่าเป็นเพราะความใจร้อนของตัวเองนี่แหละ
จากเหตุการณ์นี้ค่ะก็เลยทำให้เสียทั้งเงินเสียทั้งเวลา
แถมยังทำให้เกิดความกลัวด้วยว่าตัวเองเนี่ยจะกลับมาออกกำลังกายไม่ได้เหมือนเดิมอีกด้วย

อาทิตย์กว่าแล้วก็เพิ่งมาดีขึ้น
แต่ถามว่าใจมันก็เหนื่อยมันก็ฝ่อไป
เพราะว่าแบบจากเคยทำได้ไว้สมมุติทำเวลาไปได้เท่านี้

เราเอเนอร์จี้เยอะเราก็แบบ ไม่ค่อยพัก

อะไรมันไม่มีเปลี่ยนมันมันพังขึ้นมามันเอ็นมันฉีกขาด
อะไรอย่างนี้ต่างนานามันก็เป็นปัญหาในอนาคตได้
ว่าเราก็ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น
ถ้าเจอแบบบทเรียนอะไรแล้วก็จะไม่เอาอีกเลย
ก็ต้องหาวิธีทางแก้อะไรอย่างนี้
จริงนะดูให้เป็นประสบการณ์นะคุณผู้ชมนะ
บางคนเขาชื่นชอบการออกกำลังกายมากไง
วันไหนไม่ออกมันก็รู้สึกไม่สบายเนื้อไม่สบายตัว

ใช่ค่ะเวลากล้ามเนื้ออักเสบเรื้อรัง
นี่ไม่ใช่เรื่องสนุกเลยนะคุณ ผู้ชมนะกว่าจะ หายนะคะ โอ้ เรื่องหนักนะ